ศึกลูกหนังที่จะปั้นเยาวชนสู่สตาร์ระดับประเทศ
จากทีมทั่วทุกภูมิภาคสู่ทีมอันดับหนึ่งระดับเยาวชน
กับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ครั้งที่ ยี่สิบ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
วันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป
ดาวดวงใหม่จะแจ้งเกิดจากแมตช์นี้หรือไม่
เดือดจากสนามบุญญจินดาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง